คุณผู้ชมครับเรื่องราวของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังนะครับ
เวลาขับรถเราต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่ที่พวงมาลัย
ในการบังคับรถแล้วก็มองทาง
ปรากฏว่าคนคนนี้ขับรถแล้วกดมือถือด้วย โอ้โห
เลยเกิดอุบัติเหตุ ตายสยองครับ อืม
แล้วคนในรถอีกคนหนึ่งกระเด็นออกมาบาดเจ็บ
รถติดเป็นทางยาวเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่
จังหวัดสุพรรณบุรีตำรวจโรงพักสะยายสมรับแจ้ง
มีรถพ่วงรถบรรทุกชนกันหลายคัน
จุดนี้คือบริเวณจุดยูเทิร์นกลับรถบ้านคลองตัน
ถนนมาลัยแมนครับอยู่ในพื้นที่อำเภออูทอง

เจ้าหน้าที่ก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์นะฮะเพื่อนำร่างผู้ตายออกมา
บริเวณจุดนี้เห็นแล้วสลดหดหู่ใจครับ
จุดเกิดเหตุปรากฏว่าก็เจอรถพ่วง
ชนอัดติดกันแบบนี้
สภาพคันนี้คือหนักที่สุดเห็นไหมฮะ
ว่าหน้ายับหน้ายู่ย่นเข้ามาแบบนี้เลย
คนเจ็บอย่างที่ผมบอกครับด้วยแรงกระแทก ค่ะ
คือนั่งมาข้างแล้วจังหวะที่ชน
ตัวกระเด็นออกมานอกรถนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เป็นเด็กส่งน้ำแข็งชื่อว่าสักกริน
ในขณะที่คนขับนั้นตายคาที่ครับ
ทราบชื่อคือนายกฤษดาอายุ ยี่สิบหก ปี
พื้นเพก็เป็นคนในอำเภออูทองนั่นแหละนะฮะ
สอบสวนนายทิพารัตน์ครับ
เป็นคนขับรถพ่วงคันแรกบอกว่าเขาขับมาจากอำเภอสองพี่น้อง
จะไปเอาหินที่อู่ทองไปเอาหินที่ต่างอำเภอ
ขณะที่กำลังรอจะกลับรถเนี่ย
รถพ่วงที่จอดต่อท้ายหนึ่งคันจู่ๆมีรถหกล้อ
บรรทุกน้ำแข็งฮะวิ่งมาชนท้ายอย่างจังเลย
แล้วคนเจ็บที่มากับรถหกล้อเนี่ยเขาเล่าให้ฟังในเบื้องต้น
บอกว่านั่งเล่นกดโทรศัพท์กันมา
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรง
ขณะที่ว่ามีทั้งคนเจ็บและมีคนตาย
ดูสิครับเนี่ยยักษ์ชนยักษ์กี่คันแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้เสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ